สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ใหม่ ค่ะ ค่ะ สด ให้เยอะ คุณแองจี้
คืออะไร Pillow Challenge ใช่ค่ะ Pillow Challenge ต้องเต้นด้วยสิ

สิงกะเลง จิงกะเลงจิงกะดิงจิงกะเลงจิงกะเลง ของคนอื่นเป็นหมอน ตอนนี้ทำไมเขากำลังนิยม

แม่ดูดาราแต่ละคนหุ่นเขาเล็กมาก

แล้วก็เหมือนคล้ายว่าทำให้ตัวเองว่าเออแบบช่วงอยู่บ้านเนี่ย
หุ่นเล็กลีนอะไรอย่างนี้หมอนปิดได้
คุณแม่ลง คุณแม่เลย หมอนหนึ่งใบ แล้ว
ไทยอย่างเดียวลูก เอ้า เมื่อกี้ท่านนายกนะฮะออกมาแถลงการแล้วก็มีแถลงการตามมาด้วยนะครับ
ก็คือมีการ ประกาศ นะครับเป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน
ก็คือมีการยกเว้นนะครับสำหรับคนที่ติดเคอร์ฟิลล์นะครับ
ประมาณหกเจ็ดข้อด้วยกันนะครับ
ก็จะมีเนี่ยแหละฮะเป็นตำรวจทหารพลเรือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ที่จะออกมาทำหน้าที่ก็ยังออกมาทำได้ที่อยู่นะครับ
ส่วนพวกกรณีของบุคลากรทางการแพทย์ก็เหมือนเดิมนะครับ
ก็สามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่ามีการไปส่งผู้ป่วยผู้ป่วยอะไรเงี้ยได้หมดนะฮะ
พวกการขนส่งสินค้าต่างๆนานาพวกอาหารยาเวชภัณฑ์
เครื่องมือทางการแพทย์น้ำมันอะไรอย่างนี้ก็ ก็คือก็คือยังเป็นไปตามนั้นนะครับ
แล้วก็มีการเพิ่มเข้ามาว่าสำหรับ งานบริการต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าจำเป็นที่จะต้องออกมา
ก็มีความจำเป็นต้องมีบัตรประชาชนแล้วก็หนังสือรับรองจากทางบริษัทว่าคุณจะจำเป็นจะไปทำอะไร
นะครับอันนั้นคือเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ที่ออกมาก็คือ เป็นข้อยกเว้นขึ้นมาบางบางบางอาชีพ นะฮะบางบุคคล
แต่ว่าก็จำเป็นที่ต้องมีเหตุผลที่จะออกมาได้
กรณีที่ว่าสมมุติถ้าเกิดเรามีเหตุผลจำเป็นนะครับคือมันต้องมีตารับประกันจากเขตอีกป่ะคะ
อาจจะไม่ต้องนะฮะเมื่อกี้เห็นบอกว่าไปให้ไปขอผู้ใหญ่บ้านนะ
เพราะว่าเหมือนครั้งก่อนที่ช่วงนี้ก็คือแบบพอมีใบจากออฟฟิศหรือหรือสถานที่เราทำงานเนี่ยทางตำ
คุณตำรวจก็ยังบอกว่ายังแบบมันยังใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยต้องไปแบบ ใช้ต้องสแตมป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องไปแต้ม อืมอันนี้อันนี้อันนี้
แล้วก็ต้องใช้แบบวันต่อวันอะไรอย่างนี้
แล้วก็คืออย่างเมื่อกี้ก็มีอันหนึ่งที่บอกมาคือรักษาสัตว์สัตวแพทย์อะไรก็ได้เนอะ เพราะตอนแรก ใช่ตอนนี้
ตอนแรกก็เหมือนกับมีปัญหาเรื่องนี้ขึ้นมาเหมือนกัน
ใช่ไหมครับเพราะก่อนอันนี้มีในแพทย์อสรแพทย์ท่านหนึ่งเนี่ย ไปรักษาสุนัขหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
ที่มันป่วยเยอะแล้วก็กำลังจะกลับอะไรเงี้ยแล้วก็โดนจับเคอร์ฟิลล์
มีข้อยกเว้นเพิ่มขึ้นนิดนึง อันนี้ก็คือมีผ่อนปลนให้ตรงนี้ นะครับแล้วก็จะมีอีกมั้ยมีอีกเนาะเมื่อกี้จดๆเอาไว้
ก็มีอย่างเช่นกรีดยางเนี่ยก็ออกมาได้นะแต่อาจจะต้องไปคุยกับทาง ผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างนี้เนาะ

พวกแบบขนส่งเนี่ยก็คือสามารถขนส่งได้นะครับแต่กำลังงงเมื่อกี้อันหนึ่งที่เขาบอกว่ามีเรื่องของส่งอาหารด้วย
แต่สี่ห้าทุ่มเขาประกาศปิดแล้วยังไปเปิด
อาหารในที่นี้หมายถึงเป็นแบบพวกที่แบบเข้าไปใน

ก็คือหมายถึงว่าจากคาโก้

เอ้าแต่ว่าแน่นะครับ

มันมีชายคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดตากอยู่ที่แม่ละมาดนะครับ

ตำรวจจับติดคุกเนี่ยห้าวัน

นี่นี่ลูกให้ลูกวิ่งหนีหมดเลย

ไอใส่ถ้าเป็นไอไอใส่ เห็นไหม แม่ถ้าเป็นผมเป็นแม่ค้ามันจะเดินไปถีบให้
จริงอย่างนี้ต้องถีบ
เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ คือเป็นคลิปของชายคนหนึ่งฮะ
อยู่ที่ตำบลแม่จราวแม่จราวนะฮะอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก
เนื่องจากไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัยเวลาออกนอกบ้านแล้วก็เที่ยวไปแกล้งจามใส่ชาวบ้านร้านค้าเขา
เป็นที่หวาดกลัวนะฮะเนี่ยนะฮะแต่คนนี้เนี่ยนะครับ
ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวก็รายงานครับว่าคณะกรรมการควบคุมโรคอำเภอแม่ระมาดนะครับ
เดินทางไปพบนายนิรุธ อายุสี่สิบปีเองนะครับเนี่ยที่เขาบอกมาเนี่ย
แต่ดูสภาพแล้ว เหมือนก็ใช้ไปเยอะเหลือเกินดูแก่แก่
คือชายในคลิปเนี่ยชื่อนิรุธนะครับ

เป็นบุคคลที่มีเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นโรคติดต่ออันตราย
ฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ
ให้แยกกักกักกันหรือควบคุมไว้สังเกต
ณสถานที่ซึ่งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อกำหนดนะฮะ
พร้อมนำตัวส่งสารจังหวัดแม่สอดให้พิพากษา

ก็จำคุกห้าวันฮะปรับ สองพันห้าร้อย บาท
โทษเนี่ย รอหนึ่งปีนะครับคือเหมือนรอลงอาญานะครับ
ห้ามออกจากที่อยู่อาศัยสิบห้าวัน
นับจากวันนี้ก็เรียกว่าคุมความประพฤติหนึ่งปี เนี่ยนะครับ อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเอง

และออกคำสั่งเจ้าพนักงานควบคุมโรคนะฮะ
เพื่อให้ปฏิบัติการดูอาการของนายนิรุธ

แต่ก็พบว่าในวันรุ่งขึ้นนายนิรุธนั้นไม่ยอมสลดนะฮะ

ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคประจำอำเภอแม่ระมาด
จึงต้องนำตัวเนี่ยไปดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เนี่ยแหละฮะตอนนี้นะ ดูดิฮะอายุสี่สิบปี
เนี่ยนะก็จะมีหลายต่อหลาย คนที่ ชอบอะไรอย่างนี้กัน แหมใส่ กางเกงใช่
เกงทหารนะ เนี่ยนะผมไม่
เป็นแม่ค้าเมื่อกี้หน่อยต้องถีบสักทีนึง ต้องพุ่งเลยนะเมื่อกี้เขาก็แบบยกมือขึ้น
แล้วไปไอใส่ดงใส่เด็กไปคุยพูดเพิดอะไรดูสิ

เราก็จะฟังแถลงการนะคะจากนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
ก็เป็นโคศกระทรวงสาธารณสุข
พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่ม ห้าสิบ ราย
รวมยอดสะสม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม รายค่ะ

รวมผู้เสียชีวิตแล้วทั้งหมด สามสิบสาม ราย
รักษาหายแล้ว หนึ่งพันสิบสาม รายค่ะ
สำหรับผู้เสียชีวิตรายที่สามสิบสามนะคะ
เป็นหญิงไทยอายุสี่สิบสามปี

ได้รับการรักษาเมื่อวันที่หกเมษายนที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ในช่วงแรกนั้นก็เข้ารักษามีอาการหายใจหอบเหนื่อย
ปอดอักเสบรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่เจ็ดเมษายน
แต่ผลแล็บเพิ่งออกมาเมื่อวานนี้นะคะคือวันที่เก้าเมษา
ทั้งนี้กลุ่มผู้ติดเชื้อรายใหม่ ห้าสิบ ราย
มาจากกลุ่มผู้สัมผัสใกล้ชิด
กับผู้ป่วยก่อนหน้ายี่สิบเจ็ดราย
ส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพ๑๑รายยะลาเจ็ดราย
คนไทยที่กลับจากต่างประเทศสามรายค่ะ
มาจากอังกฤษสองรายสหรัฐอเมริกาหนึ่งราย
ไปสถานที่ชุมชนสามรายอาชีพเสี่ยงห้าราย
บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข สี่ ราย
แล้วก็อยู่ในระหว่างสอบสวนโรคอีกแปดรายด้วยกันค่ะ
ขณะเดียวกันนี้ต้องบอกจริงว่าหลายต่อหลายคนอาจจะรู้สึกว่า
จำนวนผู้ป่วยที่ติดเชื้อลงน้อยลงหลายคนดีใจ
แต่สำหรับบุคลากรทางการแพทย์นี่ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ดีใจเลยนะคะ
โดยศาสตราจารย์นายแพทย์สมนึกสังคานุภาพ
สถาบันการแพทย์จักรีนรึบดิน
แพทยศาสตร์ก็ให้สาเหตุบอกว่าทำไมเราไม่ดีใจ
เมื่อจำนวนผู้ป่วยของเราลดลง
แม้ว่ายอดผู้ป่วยสะสมจะสูงมาก
แต่จำนวนผู้ป่วยที่ยังนอนในโรงพยาบาลมีจำนวนลดลงอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าเราสามารถดูแลรักษาผู้ป่วยดีขึ้น
มากกว่าครึ่งเนี่ยได้ส่งกลับบ้านหรือว่าย้ายไปพักฟื้นต่อในโรงแรม
ที่ปรับเป็นที่พักฟื้นของผู้ป่วยโรคนี้นะคะ
แต่เรากลับไม่ดีใจเพราะว่าหนึ่งผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤต
แล้วก็ภาวะแทรกซ้อนมากมาย
โรงพยาบาลในหลายจังหวัดยังไม่มีความพร้อมที่จะรับมือกับจำนวนผู้ป่วย
และประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่มีทีท่าว่าโอ้จะมากขึ้นเรื่อย
หลายที่ยังขาดอุปกรณ์การป้องกันตัวเองของแพทย์แล้วก็พยาบาล
ทุกวันเรายังคงได้ยินข่าวที่มีประชาชนบางส่วน
ไม่เห็นความสำคัญของการแยกตัวออกจากสังคม
แล้วก็กลายมาเป็นผู้ป่วยรายใหม่อีก
แม้ว่าจะมีหลายเรื่องนะคะที่ทำให้ไม่ได้ดีใจ
แต่เรายังมีความหวังอยู่เสมอ

แล้วก็ใช้พลังที่มีอยู่ในการต่อสู้กับโรคนี้
ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมด้วย
เราก็ยังเห็นข่าวทุกวันอย่างมีคนออกมาแบบเนี่ยพยายามแหกกฎอะไรหลายอย่างอยู่นะคะ
จริงตอนนี้มันอยู่ที่ประชาชนแล้วนะ
เขาก็สั่งว่ายังไงก็ควรจะต้องทำอย่างนั้น อืม

อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องมาเตือนกันเลย
รู้จักใช่ไหมคะอันนี้ที่เราแบบว่าดูเป็นฮิตกันมาก

เขามาเตือนแล้วนะชมรมเวชศาสตร์ทารกแรกเกิดแห่งประเทศไทยเนี่ย
หน่วยทารกแรกเกิดภาควิชากุมารเวศเนี่ยนะคะ
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ไทยเนี่ยนะคะ
ออกมาประกาศเนี่ยห้ามใส่นะฮะ
ในลักษณะที่เป็นแบบว่าปิดใบหน้าในลักษณะแบบนี้นะ
โดยระบุเนื้อหาไว้อย่างนี้นะคะว่า
ตามสถานที่ สถานพยาบาล

ก็ได้มีการประดิษฐ์อุปกรณ์ป้องกันใบหน้านะฮะ

ประยุกต์เป็นหน้ากากอนามัยมาสวมใส่ให้แก่ทารกแรกเกิด
ในขณะที่อยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็จำหน่ายกลับไปที่บ้าน
โดยมีการกระจายไปสู่สาธารณะอย่างแพร่หลาย
ในช่วงระยะสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า
ทางชมรมเวชศาสตร์ทารกแรกเกิดแห่งประเทศไทยเนี่ย
เขาก็ได้มีการหารือในคณะกรรมการของชมรมแล้วนะคะว่า

ทารกแรกเกิดแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่า
ได้มีการหารือกับคณะกรรมการนะฮะ
บอกว่าถ้าใส่ไปเนี่ยมันอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้
ยังเด็กนะใช่เนื่องจากทารกแรกเกิด
หายใจทางจมูกเป็นหลักนะฮะ
ยังไม่มีความสามารถหายใจชดเชย

เมื่อมีการขาดอากาศหรือว่าออกซิเจนเนี่ย
ดังนั้นวัสดุต่างที่นำมาผลิตเนี่ย
หากมีแรงต้านต่อการไหลของอากาศเข้าออกสูงเกินไปเนี่ย
อาจจะทำให้ทารกหายใจได้ไม่เพียงพอ
แล้วก็เกิดอันตรายต่อระบบประสาทของทารก

ก็ได้สิ่งที่ป้องกันได้ดีนั่นก็คือ

นี่เนี่ยล้างมือให้สะอาดเนี่ยล้างตลอดเลยเห็นไหม
แต่ว่าเขางดขายเหล้ากันนะ

คนไปแห่ซื้อกันเต็มเลย
แต่ยอดซื้อสูงขึ้น

เพื่อที่จะกินตอนช่วงอยู่กับบ้านนี้

โอ้ตีกันไงเพราะว่าเมียบอกว่าซื้ออะไรขวดเล็ก

เมียก็บอกว่าซื้อทำไมขวดเล็กตั้งสิบวัน

ซื้อแบบให้เมากันหัวละนะ

ตัวบ้าที่สุดเลย
คือแต่ผมกำลังงงยี่สิบสามจังหวัดใช่ไหม

ก็อาจจะมีมาตรการไม่เหมือนกันในแต่ละจังหวัด

เพราะตอนนี้เขาให้กดให้ขึ้นตามชื่อแต่ผู้ว่าแต่ละจังหวัดออก
แต่ตอนนี้คือมีแค่ยี่สิบสามจังหวัดรวมถึงกรุงเทพด้วย
แล้วก็เวลาก็วันเวลาก็ต่างกันด้วยนะ เอออะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวลงมาไล่จังหวัดให้ดูก็ได้ อ่าเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา ใช่ค่ะ ได้ ความร้อนทำให้คุณ
วลใจ ทำให้หนังศีรษะแห้ง และก่อให้เกิดรังแค
พร้อมช่วยเติมความชุ่มชื่น ให้ผมสวยไร้รังแค ปูไม่ปล่อยให้ความร้อนมาเป็นอุปสรรค นี่แหละ Smart เอส ยู วี ที่จะอัพความ smart ไปอีกขั้น อัพให้สุดทุกดีไซน์และเทคโนโลยี
สำหรับ ยี่สิบสาม จังหวัดนะฮะที่ประกาศงดจำหน่ายสุรา นะครับ
สกลนครนะครับงดตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนานะครับจนถึง สิบหก เมษา
ลำพูนนะฮะงดจำหน่ายหนึ่งเมษาหกสามถึงสามสิบเมษา
พิศนุโลกนะครับงดหนึ่งนะฮะจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงคือหนึ่งเมษายนนะครับ
ระยองนะฮะงดตั้งแต่สองเมษาจนถึงสิบห้าเมษานะครับ
มีสุรินนะฮะงดจำหน่ายตั้งแต่วันที่สองเมษาจนถึงสามสิบเมษา
บุรีรำครับงดตั้งแต่สองเมษาจนถึงสามสิบเมษา

สมุทรสงคราม งดสองเมษาถึงสามสิบเมษา
ชัยนาฏงดสามเมษาจนถึงสามสิบเมษา
สุพรรณบุรีงด สี่ เมษาถึง สามสิบ เมษายนนะฮะ
มุกดาหารงดหกเมษาคือพวกนี้งดไปหมดแล้ว
ก่อนหน้านี้ถึงสามสิบเมษานะฮะประจวบคีรีขันธ์
งดเก้าเมษาถึงสามสิบเมษา
กรุงเทพฮะงดจำหน่าย สิบ เมษาคือวันนี้ จนถึง ยี่สิบ เมษา

เชียงใหม่นะฮะงดตั้งแต่สิบเมษาจนถึงยี่สิบเมษา
สมุทรสาครงดสิบเมษาถึงยี่สิบเมษา
ปราจีนบุรีงดสิบเมษาถึงสามสิบเมษา
อุบลราชธานีงดสิบเมษาถึงสามสิบเมษา
ยโสธรงด สิบเอ็ด เมษายนนะฮะถึง สิบเจ็ด เมษายน
สุราธานีครับงดสิบเอ็ดเมษาถึงสิบเจ็ดเมษา
ชัยภูมิงด สิบเอ็ด เมษาถึง ยี่สิบ เมษา
แพร่งด สิบเอ็ด เมษาถึง ยี่สิบ เมษา
สมุทรปราการนะฮะงด สิบเอ็ด เมษาถึง ยี่สิบ เมษา
ลบบุรีงด สิบสอง เมษาถึง สิบหก เมษา
ทั้งหมดยี่สิบสามจังหวัดนะครับ

เจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่านี่เขาไปแค่ยี่สิบกว่าเอง

ก็ไปเรื่องของไฟป่ากันบ้างนะคะ
วันนี้ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่นั้นไปจับกลุ่ม มือเผาป่าได้หนึ่งรายด้วยกันนะคะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอจอมทอง
และเจ้าหน้าที่ตำรวจสพจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ร่วมกันจับกลุ่มนายสุพศแช่วะอายุยี่สิบเก้าปีค่ะเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมกับของกลางไฟแชคที่ใช้ก่อเหตุจำนวนเจ็ดอันมีดหนึ่งด้าม

หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่กำลังร่วมกันออกลาดตะเว
ป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาป่าในพื้นที่
ตามนโยบายของศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าในจังหวัดเชียงใหม่
บริเวณป่าพื้นที่ดอยผาตั้งดอยหัวเสือ

ได้แจ้งข้อกล่าวหา แผ่วถางก่อสร้างเผาป่า

แพ่วถางก่อสร้างเผาป่าตามมาตราพรบอุทยาน
แล้วก็มาตราสี่สิบห้าพรบป่าไม้นะคะ
แล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
คือยาบ้าก่อนที่จะนำตัวผู้ต้องหา
ส่งให้กับพนักงานสอบสวนสพจอมทองดำเนินคดีต่อไป
ด้านกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือ
กองทัพภาคที่สามส่วนหน้าจังหวัดเชียงใหม่

เฮลิคอปเตอร์นะคะบินสำรวจไฟป่า
ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ ดอยปุ๋ยนะคะตอนนี้
เริ่มควบคุมสถานการณ์ไฟได้แล้ว
ไม่พบไฟป่าแต่อย่างใดนะคะ
ส่วนสภาพอากาศในตัวเมืองเชียงใหม่
ยังคงปกคลุมไปด้วยหมอกควัน

ใช่อยู่อย่างนี้ตลอดเลยเป็นเดือนแล้วนะคะ
พูดไปก็เท่านั้นก็ยังเผากันต่อไป
เนี่ยเขาจับกันได้ อะมาดูของคุณหนุ่มสาวสาวทำงานทำไม
ทำงานที่บ้านแต่ไม่มีสมาธินะครับ
คือข้างห้องนั้นมีกิจกรรม

เสียงดังสนั่นตึกตั้งตึงตั้งตลอดเวลา

คือในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างหนักนะครับ
เพื่อเป็นการลดการแพร่เชื้อคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดมีน้องหยกสาววัยยี่สิบหกปี
เครียดมากนะครับถึงกับต้องโทรปรึกษาเหล่าดีเจในรายการ

เพราะไม่รู้จะหาทางออกยังไง
เมื่อข้างห้องเนี่ยนะฮะ
คือปฏิบัติกิจกรรมเฉพาะกิจของเขา
ซีดอุยบือหลือกันตลอดเวลา

ครับว่าตอนดึกๆจะมีจะมีเสียงแปลกๆคลางอื้อหืออื้อหือกันมาตลอด เวลา เอา เหรอจริงเหรอมันได้ยินขนาดนั้นเลยเหรอ ใช้คำว่าคลางอื้อหืออื้อหือนะเออ เนี่ยนะฮะคือได้ยินมาจากห้องข้างๆ พอออก

ไปอัดคลิปเสียงส่งให้เพื่อนฟังว่าท่านจะทำไงดี
ซึ่งตนเองเนี่ยเคยเจอเจ้าของห้องผู้ชายแล้ว
ตอนนี้ทนไม่ไหวทำงานไม่ได้

เพราะเหมือนคนมาเปิดหนังเอ็กซ์อยู่ข้าง

คือพวกเหล่าดีเจนะฮะเขาก็เสนอแนวทางแก้ไขปัญหาให้บอก

เพื่อให้ทางนิติบุคคลนั้นมาดำเนินการกับเจ้าของห้อง
พี่หนุ่มจะให้คำแนะนำน้องหยกยังไงดีคะ?
อะไรนะ ถามให้หยกแล้วถ้าเป็นผมผมก็ถามเลย

ไม่ใช่แล้วแล้วเขาทำทำงานอะไรอะคะ
บอกว่ามีเสียงซิดอุ้ยพี่คิดว่าเสียงอะไรอะ

งงว่ามีในห้องแล้วมีนอกห้อง

คือไอ้ในห้องอยู่ข้างมันได้ยินอยู่แล้ว
ไม่แต่พอข้างนอกประตูมันคงจะ

เพราะอย่างคอนโดมันมีทรัพย์เสี่ยงถูกไหมคะ
แต่มันคือกำบังแต่เวลาเราออกมาข้างนอกเสียงมันจะ
มันออกจากประตูข้างหน้าเลย

ทุบประตูห้องเลยบอกพี่บอกเบาหน่อย
จะได้รู้ว่าเบาหน่อย เสียงผมข้างๆผมสวดมนต์อยู่

ทำไงอะคุณรถเมย์ทำไง คุณรถเมย์ ทำไงทำไง
รถเมย์ก็อาจจะไปบอกเขานิดหน่อย
ก็ไม่รู้ว่าจะบอกอีท่าไหนมันไม่กล้าเคาะอะ

เราร่วมกิจกรรมด้วยเลยดีไหม
ไม่หรอกคือมันต้องไปเคาะแล้วบอก
เพราะนี่มันรายการสดนะพี่เด็กดูอยู่
เดี๋ยวเขาจะไม่ใช่เดี๋ยวเขาไม่ใช่ใจแตกเดี๋ยวเขาจะอ้วก

เธอแน่จริงใช่ไหมฉันดังกว่ามา
ไม่แล้วนี่ไงคะ น้องหยกเขาทำงานเขาอยู่คนเดียว
ค่ะ เจนค่ะก็เต้นสู้เข้าไปคุณแม่

คือมันก็ไม่หยุดไม่ใช่ทางแก้ปัญหาที่ถูก
แก้ปัญหาที่ถูกคือต้องไปเคาะแล้วบอกเขาเลยว่า

พี่คือเสียงพี่มันดังมากคือพี่ไม่อายเหรอ

ก็เคาะก็เคาะไปก็เคาะอยู่นั่นน่ะ
มันออกมาตีทำไงเราเป็นผู้หญิงอะ
แก้ก็ต้องออกจากจากนี่ไปเลยไง น้องเป็นผู้หญิง

มันไม่ได้ยินเสียงใครเลยแม้กระทั่งเสียงเรือยังไม่ได้ยินเลย
แต่ถ้ามีอะแม่ทำไง เลยไม่รู้ ถ้าสมมติมีเสียงดัง มันไม่มีอะสิ ถ้าสมมติ

มาอ่านให้ฟังว่ามีเรื่องแบบนี้ด้วยคือคนที่เขาทำงานอยู่
ที่บ้านมันไปได้ยินเสียงแบบนี้มันไปรบกวนโสดประสาทของเขา มันเป็นปัญหาจริงเพราะเพื่อนหนูก็มี คือมันมีหลาย

กิจกรรมแบบนี้เช่นบางคนอยู่ห้อง เปิดเพลงเสียงดังอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าฟังแล้วก็อย่าโลกสวยมาก
มันอยู่ในข้อเท็จจริงของโลกมนุษย์ที่มันมีเหตุแบบนี้
มันจะรู้จักการเตือนว่าเฮ้ยมันเกิดแบบนี้ขึ้นนะ

จะไปแจ้งนิติหรือจะไปเคาะห้องบอกเขาอะไรอย่างเงี้
ว่าบางคนก็ไม่ได้ชอบนะ

ไม่หลับนอนไม่หลับ เขารำคาญ
เออเดี๋ยวก็มา ทิศอุยบื้อบื้อบื้อบื้ออะไรอย่างเงี้ย ทำงาน ก็ไม่ได้

กำลังเปิดแบบไลฟ์ในการคุยงานกับลูกค้า

ลูกค้าอาจจะตกใจ เออเขาก็อาจจะรู้สึกอย่างนั้น รู้สึกว่าเราทำอะไรอยู่ที่ห้อง บางคนเปิดเสียง
สวดมนต์สู้เขาว่างั้นอ่า ตายแล้วเข้าไปตอบเขา บางคน
บอกว่าทำงานอยู่ค่ะกรุณาเบาหน่อยนะคะ โพสต์ลงใน
ลายคอนโดนี่คุณมะลิงกิงกล่องซาลาน
ชื่อในในทวิตเตอร์เขาเป็นอย่างนี้

โอ้โห นะคุณแพนด้าบอกแจ้งตำรวจนะ

งานการไม่ต้องทำแล้วคุณผู้ชม นาตัญชา

นะเอาคุณผู้ชมพักแป๊บหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันสักหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้ที่เรามีข่าวนำเสนอ
มีเพจหนึ่งเนี่ยได้มีการลงข่าวน้องว่า

เพราะว่าไปเจอทางน้องแพรวามา

ถูกไหมฮะแล้วก็ทำไมถึงแบบ

คือน้องเขาพยายามบอกว่าตัวน้องเองเนี่ยคืออยู่ในบ้าน

คือก็แบบไม่ได้ออกไปไหนอะไรอย่างนี้ไม่ได้เจอใคร
แล้วก็ที่น้องไปก็คือเป็นฟิตเนส
ซึ่งแบบไม่มีใครอยู่ที่นั่นถูกไหมฮะ
ใช่แล้วจริงเขาจริงในฟิตเนสเนี่ยก็คือมันปิดอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่ได้มีคนที่แบบว่าเดินไปเดินมาในระแวกนั้น

แต่ที่เขียนพาดหัวข่าวว่าน้องร้องไห้
จริงเนี่ยจริงต้องบอกว่าที่น้องร้องไห้ในเรื่องนี้เนี่ย
หลายคนเดี๋ยวแบบฟังไปแล้วอาจจะแบบเข้าใจผิด
คือน้องเขาร้องไห้ในกรณีที่แบบว่ามีเพจดังกล่าว
เอาเรื่องของเขาไปซึ่งแบบบางทีไม่ใช่เรื่องจริง

ใช่เขาเองเขาก็เสียใจที่แบบมีคนพูดอย่างนี้ เออ
เสื้อน้องเป็นแบบของอะไรนะของโรงเกลือ
ของปลอมอะไรอย่างนี้นะฮะ

แต่ทีนี้ทางฝั่งแฟนคลับของน้องเนี่ย
ก็ได้มีการส่งข้อความมาหาทั้งผมด้วย

บอกว่าเหมือนกับถูกรังแก่

แล้วก็มีการไปข่มขู่ทางแฟนคลับด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

คือทางน้องแฟนคลับเขาก็อยากจะให้เราช่วยเป็นกระบอกเสียงชี้แจงอธิบายให้ด้วย

ก็เนี่ยเราก็บอกแล้วว่าจริงแล้วมันเป็นอีกมุมหนึ่งของทางน้องแฟนคลับที่บอกมา
ก็อยากให้สบายใจนะว่าโอเคเรานำเสนอให้แล้ว

ก็เป็นกำลังใจให้น้องแก้วด้วยสู้นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ก็เป็นที่ฮิตกันมากเลย
นางก็เอาหมอนมาใช่ไหม

มีดาราของเราเนี่ยจริงมันมาจากเมืองฝรั่ง
อันนี้ก็มีบ้านเราเนี่ยก็เลยทำกันบ้าง

แล้วก็เอาหมอนเนี่ยที่หนุนนะคะ
แล้วก็เอาเข็มขัดที่ตัวเองแบบว่าชอบที่สุดเนี่ย

ขณะที่ฉันแบบว่าอยู่กับบ้านนี้นะคะ

นี่มีแล้วนี่นี่มีนี่ด้วยจ้า

นี่ก็ตัวเล็กนะหมอนก็จะใหญ่เกิน
มันก็สามารถปิดได้หมดนะ

ก็คงจะใส่อะไรไว้บ้างนั่นแหละเนาะ

คาดไปตั้งเอวยังกิ๋วได้เลย
น้องบูมน้องบูม เออสองใบ

อยู่แม่ปานไหม

คุณเจนนี่ ค่ะ ต้องบอกว่าช่วงกักตัวอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันแบบนี้เนี่ยนะคะ
บ้านก็มีกิจกรรมที่แบบแตกต่างกันออกไป
แต่สำหรับบ้านของคู่รักสายสุขภาพ
อย่างคุณเจนี่แล้วก็คุณมิกกี้นั้นก็ชวนกันออกกำลังกายค่ะ
ล่าสุดคุณเจนี่ก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอลงอินสตาแกรมมานะคะ
ชวนกันออกกำลังกายตรงแบบมุมนั่งเล่นหน้าทีวีแบบนี้
ซึ่งคลิปดังกล่าวก็จะเห็นเลยว่าเห็นไหม
น้องโนล่าเขามีการยกขาขึ้นตามด้วยนะคะ
คุณเจนี่และคุณมิกกี้ก็เรียกว่าเห็นแล้วนี่ต้องเอ็นดูในความน่ารักแน่นอน
พวกเราดูก็เอ็นดูดูสิ

มีการบอกว่าไปสั่งคุณพ่อห้ามรับเงินเดือน
รองประธานสภาให้มาเอากับลูกแทน
นะคุณมดดำนะฮะก็สุดยอดมากคุณมดดำ

แต่ว่าข่าวที่น่าเสียใจอีกข่าวหนึ่งก็คือ
ดีไซเนอร์ชื่อดังคุณตัวกีรติชนลสิทธิ์
หรือว่าเจ้าของร้านดวงใจบีชเมื่อก่อน
ก็ได้เสียชีวิตอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะ

หายไปเดือนหนึ่งคนข้างบ้านเขาก็สงสัย
ก็เลยไปเปิดบ้านดูผลปรากฏว่านอนเสียชีวิตอยู่ที่ห้องนอน

ว่าแกหายไปเดือนหนึ่งนะฮะอยู่ในบ้านไม่ออกไปไหนเลย
ก็คือแอร์เปิดอยู่น้ำที่ลดต้นไม้ก็ยังเปิดอยู่
ครับผมอ้าวนะฮะขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
วันนี้สวัสดีครับพบกันใหม่วันจันทร์นะฮะ